คุณผู้ชมต้องบอกว่าพิษโควิดเนี่ยมันลุกลามไปทุกที่นะคะ

อย่างหนุ่มหน้าหล่อคนนี้นะคะคุณตรีชัยนรงค์

นี่คือพูดจริงจังนะคุณผู้ชมนะคะ

ว่าเนี่ยตอนนี้งัดเงินกงเงินเก็บมาใช้แทบจะหมดแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมนะคะก็เดี๋ยวเราจะพาไปส่องกิจกรรมนะคะ

อย่างที่บอกไปนะคะไม่มีรายได้เข้ากระเป๋าเลยค่ะ
โควิดระบาดแบบนี้ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ
กิจกรรมของหนุ่มตรีชัยนรงค์นั่นก็คือการไลฟ์ของเนี่ยคุณผู้ชม
ไลฟ์ขายของไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ขายเสื้อผ้าค่ะ
ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจสาวนะคะเพราะว่ามีช็อตถอดทรงถอดเสื้อเนี่ยแหละค่ะ

นอกจากรับหน้าที่เป็นพ่อค้าแล้วนะคะเจ้าตัวยังรับหน้าที่เป็นนายแบบด้วยนะคะ

แล้วก็ไม่ได้ขายเสื้อผ้าอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
ลูกอีสานคุณผู้ชมมันจะหนีไปไหนไม่ได้นอกจากแจ่วค่ะ
นี่เลยค่ะแจ่วบักตรีค่ะเป็นสูตรพิเศษนะคะที่เจ้าตัวผสมเองค่ะ
พ่อค้ารับหน้าที่ทั้งคิดสูตรเองลงมือทำเองรีวิวเองเสร็จสับนะคะ
แล้วต้องบอกว่าการมารีวิวขายก็ไม่ได้พูดอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
โชว์ลีลาการลำการเสิร์งนะคะมอบความสุขให้ลูกค้าไปเลย
แฟนคลับแม่ยงแม่ยกก็ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะไลฟ์หารายได้เข้ากระเป๋าตัวเองแล้วนะคะ
จากสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะที่หลายคนกำลังเดือดร้อนค่ะ
หนุ่มตรีนะคะยังไลฟ์ร้องเพลงค่ะเปิดรับเงินบริจาคจากผู้ใจบุญค่ะ
เพื่อนำไปช่วยเหลือสังคมต่อด้วยนะคะเป็นการต่อลมหายใจของผู้ป่วยโควิดค่ะ
ซึ่งหนุ่มตรีก็เปิดใจกับเรานะคะว่าสถานการณ์แบบนี้อะไรที่ช่วยได้ก็ต้องช่วยกันค่ะ
เพราะว่าทนเห็นพ่อแม่พี่น้องร่วมประเทศเดือดร้อนไม่ได้จริงๆเลยค่ะ ชาตินี้ สู้เด้ออ้ายขอเป็นแรงใจให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมหวัง หัวาน้องหักเขา สองเฮาจึงแยกกันยาก หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง
ตอนนี้อะไรช่วยเหลือกันได้ก็คงจะช่วยเหลือกัน
แม้ว่าพี่น้องหยิบยื่นอะไรขายอะไรนะครับ ก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันนะ

ทางด้านลูกทุ่งสาวนะคุณตายอรไทยค่ะ
เจ้าของโครงการดอกย่าเพื่อน้องค่ะ
ล่าสุดค่ะพี่ตายก็ได้ลงพื้นที่ไปมอบข้าวของเครื่องใช้ให้กับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะคะ
มีทั้งคนผู้ชายหญิงและคนชะลาแล้วก็เด็กนะคะที่อำเภอธันบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมมีทั้งข้าวสารอาหารกึ่งสำเร็จรูปน้ำมันน้ำปลานมกล่องผ้าอ้อมผงซักพอกปลากระป๋องโอ้โหมากันหมดจริงๆค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของพี่ตายกันหน่อยค่ะ
ตายก็มากับน้องที่บ้านนะคะไม่กี่คนเพราะว่าแต่แต่ละจุดที่ให้มอบนะคะ
ก็ค่อนข้างจะ เซฟความปลอดภัยทั้งพี่เจ้าหน้าที่เองนะคะ
ข้างในเราเข้าไปทำกิจกรรมไม่ได้อยู่แล้วก็เป็นช่วงโควิด
อะไรที่เราช่วยกันได้ให้กันได้นะคะแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆวันนี้อิ่มบุญอิ่มใจมากนะคะ
ค่ะโอ้เป็นกำลังใจเนาะ
ใช่ค่ะหลายคนแอบมองว่าพี่ตายลุคนี้แหมเหมือน อะไรอะ
คนสำคัญกำลังลงพื้นที่
ใช้ได้เหมือนกันนะร่วมด้วยช่วยกันคุณผู้ชมค่ะ